ญาตไปเลยแล้วกันนะครับ ครับผม
ไมค์ครับของั้นขออนุญาตไมค์พูดในมุมของไมค์ก่อนเลยครับกับเรื่อง
ราวที่เกิดขึ้น เออก็
ก่อนอื่นผมขอชี้แจงในเรื่องประเด็นของ ว่า

ก็คือทำไมผมถึงไปยื่นคำร้องต่อศาล

อำนาจในสิทธิปกครองร่วมเนี่ย

ผู้เดียว เพราะฉะนั้นผมคิด

แล้วไม่ได้รับรู้อะไร

ขออธิบายก่อนนะครับ มันมี

ก็คือ เป็น feel

และต้องไปส่งถึงที่บ้านกี่

ซึ่งไม่รู้เพราะอะไร ทีนี้

ก็

บอกว่า ให้ส่งถึงบ้านทุ่ม

แล้วลูกผมเนี่ยปกติจะเรียน

ซึ่งผมก็แบบ

ถึง

ถ้าคุยกันเองได้

ทำไมรู้สึกว่าไม๊จะต้องฟร้องเพื่อเรียกศิษย์ในการดูแลลูกบ้างแล้วอะไรอย่างนี้

มา เพราะผมอยากมาพูด
วันนี้เหรอครับ ผมอยาก

เรื่องที่ผมถามบ่อยสุดคือเรื่องโรงเรียน
ว่ายังไง ว่าจะเอายังไงโรงเรียน
เพราะว่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้ที่ผมเจอมาตั้งแต่ต้นปี
ผมเชื่อว่าทุกคนโดนพิษโควิดหมด
ทุกที่ แบบมันมันเละเทะไปหมดเลย
และผมก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์แบบนี้มันจะอยู่อีกนานแค่ไหน

เมื่อต้นปีผมไปปรึกษาเขาเนี่ย ว่าแบบเราจะวางแผนอนาคตลูกยังไง

ถ้าจ่ายปีละแปดแสนเก้าแสนต่อปีเนี่ยมันไม่ไหวหรอก
แล้วอาชีพดารามันก็ไม่ได้แบบว่ามั่นคงแบบว่าเป็นอะไรที่ตายตัว

จะทำยังไง จะจ่ายไหวไหม แปดแสนนี้
ผมก็บอกว่าอะงั้นเรื่องโรงเรียนเนี่ย
หาที่อื่นดู เรามาลองหาที่อื่นดูกัน

ผมก็เอา เอ่อเวลาว่างของผมเนี่ย

ไปดูทั้งประสานมิตรที่เขาแนะนำมาว่าให้ไปดูที่ประสานมิตร

ไปดูที่เอ่อ อีกที่หนึ่งชื่อ เอกมัย ประสานมิตรเลิศล่า
อีกที่หนึ่งที่ผมไปดูนี่อะไรนะ อ๋อ Regent ใช่

คือบางที่เขาก็ปิดรับไปแล้ว

แล้วเอ่อบางที่ก็เปิดไปแล้วหรือปิดรับสมัครไปแล้ว
ทีนี้มันก็เหลือที่เดียวที่ผมคิดว่ามัน

ซึ่งผมก็เลยบอกว่า เลิศล่าไหม

เพราะแม็กซ์ก็ เอ่อเรียนอินเตอร์มาผมก็อยากให้เขาแบบว่าได้ภาษาเอ่ออังกฤษด้วยครับผม
ทีนี้เอ่อเรื่องค่าเทอม เขาบอกว่าเหลือแค่แสนเดียวจาก เลิศล่าแสนห้าครับ
เลิศล่าคือแสนห้าซึ่งผมก็บอกเขาไปว่าเออเนี่ยเลิศล่าแสนห้านะ
แล้วผมเนี่ยไปดูสถานที่มาด้วยตัวเอง
สนามเด็กเล่นว่าลูกชอบเล่นอะไรผมไปดูรายละเอียดทุกอย่าง
ห้องเรียนทุกทุกคลาสว่าคอมพิวเตอร์อะไรยังไง
ซึ่งอุปกรณ์ของเขาก็ดี ไม่ได้แบบแย่
ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเค และอีกอย่างหนึ่งผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นฝรั่งที่เขาทำงานเป็นครูสอนอยู่ที่นั่นเป็นเวลา สิบ ปีแต่ออกไปแล้วเนี่ย
คือเขาก็ให้คำแนะนำเขาก็บอกว่าที่นี่ดีนะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็แบบอะ ดีสมราคาสมเหตุสมผลไม่ไม่ได้แพงจนเกินไป
แล้วก็มีสอนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แถมมีกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอะ
ซึ่งมันคล้ายๆกับที่ที่ผมเรียนตอนเด็กๆและโตมา
ผมก็รู้สึกว่าอ่าที่นี่เหมาะกับแม็กซ์

แต่เขาว่าไงครับ เขาก็

เขาบอกว่าเขาอยากไปดูด้วยตัวเองกับให้ลูกไปดูด้วยตัวเอง
ซึ่งอะตอนนั้นมันก็เข้าใจว่าติดช่วงโควิด
แต่คือโรงเรียนมันก็ปิดอยู่มันก็ไม่น่าจะมีคนอะไรเงี้ยครับผม
คือผม ไอ้ค่าไอ้ค่า ค่าประกันสามแสนสูญหายเลย ค่าประกัน

ผมก็เลยถามเขาว่า อ่าแล้วอย่างนี้คือถ้าผม withdraw เนี่ย
ผมสามารถยังสามารถเอาแม็กซ์เวลกลับเข้าไปเรียน
ได้อยู่ไหมจะมีปัญหาหรือเปล่า

บอกอ๋อไม่เป็นไรเรายินดีเรายินดีรับ
ซึ่งแบบโรงเรียนก็ใจดีคุณครูก็ใจดีนะครับผม
ที่แบบว่าเปิดโอกาสให้แบบว่าอ่าต่อให้ withdraw
แล้วก็ สามารถเอา Maxwell เนี่ยใส่กลับเข้าไปได้ใหม่
เพราะว่าช่วงโควิด เอ่อเขาก็เห็นใจเรา ครับ
ทีนี้ผมก็เลยทำเอกสารทำเรื่อง
โดยที่เพราะว่าผมเหลือเวลาแค่สามชั่วโมง
แล้วเอกสารมันต้องเตรียมเยอะผมก็เตรียมเอกสารนู่นนี่
แล้วผมก็ส่งอีเมลไปให้ครูแล้วก็คอยโทรประสานกับคุณครู
ทีนี้ผมก็กะเวลาไว้แล้วว่าอะอีกกี่เดือนเปิดเทอม

ก็ยังไม่ได้เคลียร์จนอย่างที่บอกเขากลับภูเก็ต
ผมยังถามเขาอยู่เลยว่าจะกลับภูเก็ตเนี่ย
เรื่องโรงเรียนอะ ตัดสินใจหรือยังไปดูครบหรือยัง

แต่เขาก็กลับภูเก็ตไปก่อนไปจัดงานวันเกิด
ซึ่ง ผมก็เป็นกังวล
แล้วผมก็ถามถามถามอยู่เรื่อย
จนกระทั่งโรงเรียนมันใกล้จะเปิด
มันใกล้ถึงเวลาที่แบบต้องจัดการเรื่องนี้

กลับเข้าสถานะเดิมได้ไหม
ซึ่งผมเสียเงินสามแสนเนี้ย

ไปเป็นค่าแรกเข้าของโรงเรียนใหม่ของลูกผม

ซึ่งสามแสนมันมันเยอะนะ

เคลียร์แค่หนึ่งเดือนก็จบแล้วหรือเปล่า

แล้ว เรื่องคอนโด
อะ อะเขาบอกว่าคุณภาพชีวิตจะให้ลูกออกอยู่
ห้องเช่าเดือนละสี่พันอีกอะไรอีก ตัด

เอาสรุปรวบมาทีเดียวเลย

ผมว่าอยู่ที่แต่ละคนจะตีความหมาย
บางคนคุณภาพชีวิตแบบนี้บางคนคุณภาพชีวิตแบบนี้
แล้วคุณภาพชีวิต คืออะไร

ผมก็ไม่ใช่ว่าอยู่แค่อ๋อเลิศล่าแล้วก็เอาเข้าเลย

ที่ผมเสนอเข้าไปว่าเอ้ยแถวนั้นน่ะมันมีคอนโดใกล้ๆตรงเกษตรนวมินทร์
ผมก็บอกว่าอ่าเนี่ยผมไปหาข้อมูลมาให้แล้ว
มันมีคอนโดที่ดูค่อนข้างโอเคแต่ราคาไม่แพง
เพราะผมคิดว่าคอนโดที่ดีมันไม่ได้จำเป็นต้องราคาแพง

ถูกไหมฮะ ผมก็เลยส่งเข้าไปตั้งแต่ rate สี่พันแปด แปดพันถึงหมื่นสาม
และทุกอันที่ผมส่งไป คือผมดูแล้วว่าถ้าผมอยู่ได้ ลูกผมก็น่าจะอยู่ได้

ผมแค่เสนอไปผมยังไม่ได้บอกเลยว่าคุณต้องไปอยู่ที่นั่นเท่านั้น

ผมส่งเป็นรูปไปเป็นข้อมูลไป ผมส่งข้อมูลโรงเรียนไปนู่นนั่นนี่ไป
ไม่ไม่ได้คำตอบไม่เคยได้คำตอบ
มีครับ มี สระว่าย น้ำมีนู่นนั่นนี่คือพื้นที่มันดูดีมีฟิตเนสมีอะไร เพราะเขาเป็น ห่วงว่าลูกไม่ ได้กินมีทุกอย่างพร้อมใช่ไหม ได้ได้บังคับให้อยู่ห้องละสี่พันตามที่เขาบอก ไม่ได้บังคับครับ
ผมผมส่งไปเสนอว่าคุณอยากแบบไหนแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยคือก็มาดูกัน

ผมบอกไปตอนต้น ว่าอะคุณจ่ายนี้ผม
จ่ายนี้ผมจ่ายนี้คุณจ่ายนี้ เพราะว่าคือ เรื่องคอนโดอีก อะเพราะว่าเขาเขาบี
เราบีบให้เขาบีบให้เขาออกจากคอนโด ตัดน้ำตัดไฟ เรื่องคอนโดมันไม่ใช่คอนโดผม

ชายผมที่ผมไปขอร้องเขามาว่าขอหลานอยู่นะ แต่ผมเนี่ยจะจ่ายค่าเช่าให้แต่ว่าขอถูกหน่อยได้ไหม
ไม่เป็นค่าเช่าที่ปกติ สามหมื่น สี่หมื่น ผมขอจ่ายแค่ สองหมื่นสี่พัน ได้ไหม
ซึ่งก็อยู่มาตลอดไม่มีปัญหา แต่ว่าด้วยช่วงสถานการณ์โควิดแบบเนี้ย
คือทุกคนมันโดนหมดพี่ผมทำเอ่อ ธุรกิจห้องเช่าธุรกิจ
พอโดนหมด ผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่า หรือบางทีห้องไม่มีคนเช่า
มันเกิดค่าใช้จ่ายนะพี่ มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เขาต้องแบกรับ
และเขาก็บอกผมว่า คือห้องเนี้ยเป็นห้องเดียวที่ปล่อยได้
เขาต้องการปล่อย เอ่อลองไปคุยกับซาร่าหน่อยได้ไหม
ผมก็ไปปรึกษากับซาร่าว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเออ
เนี่ยแล้วไหนๆจะย้ายโรงเรียนก็ดูที่ตรงนู้นเอาไปไปไปดูที่เกษตรนวมินทร์
แล้วผมก็ไปคุยกับเขา ว่าอะไม่เป็นไรนะ
ให้เวลาสองสามเดือนไม่เป็นไร โอเคก็ให้เวลาเพราะว่าเขาต้องไปดูโรงเรียนก่อน
ไปดูด้วยตัวเองไปนู่นนั่นนี่แล้วแบบสถานที่ blah blah blah ก็ให้เวลามา
พี่ผมก็มีมาตามแต่ผมก็ไม่ได้ไปบอกเขาว่ายังไง แล้วทีนี้มันก็มาจนถึงตอนเนี้ย
ผมก็ยังไม่รู้ว่าคอนโดจะเอายังไงแต่ ตั้งแต่เกิดเรื่องที่ผมบอกเรื่องวันเกิด
ลูกที่ผมไม่ได้เจอ แล้วโดนหลอกเรื่องสนามบินไปรอเกอร์
หาลูกมาร่วมเฟรมไม่ได้ ผมรู้ว่าเขากลับภูเก็ต
ผมจึงไปที่คอนโดเพื่อดูเพื่อต้องการที่จะดูสภาพของห้อง
แต่ผมไม่รู้พาสเวิร์ดประตู ผมไม่รู้ว่าจะเข้าไปยังไง
แต่ผมเห็นว่ามันมีเงา เงาตรงใต้ประตู อยู่ ผมก็เลยลองเคาะปรากฏว่า ใต้ประตูอืม
มีผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่คุ้นหน้าอายุประมาณน่าจะประมาณสี่สิบกว่าๆอย่างเงี้ย
คือไม่รู้เขามาทำอะไรมาอาศัยอยู่หรืออะไร
แต่ว่าคือห้องของผมผมมองเข้าไปมันมีรูอยู่ตรงฝ้า
ซึ่งทำไมถึงมาทำอะไรอย่างนี้โดยพลการแล้วคุณเป็นใคร
ทราบมาว่าคือเป็นคนขับรถของซาร่าแต่ไม่ใช่คนขับรถคนเดียวกับที่ผมจ้างให้คนขับรถที่ผมจ้างให้คือ
ผมจ้างเขามาเป็นพี่เลี้ยงอะไรเงี้ย ทีนี้ ผมก็รายงานเรื่องนี้กับพี่ชายพี่ชายเขาก็แบบ
เพราะเขาก็กลัวเหมือนกันมันก็ต้องมีความกลัวคนทำเรื่องเกี่ยวกับอสังหา
แค่นั้น มีหลักฐานทุกอย่างหมดครับ
เขาได้แจ้งไหมเลยว่าเป็นคุณมาขนของเท่านั้น

มาอยู่กันสามีภรรยาคือ

แต่ว่าคือการที่มีคนแปลกหน้ามาอยู่ตรงนี้
ในสถานการณ์แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
ซึ่งในเรื่องกฎหมายผมไม่ไม่ไม่แน่ใจแต่ว่า
ประเด็นคือ ทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้คำตอบ
เพราะว่าเขาก็ไม่ตอบผมว่า คอนโดผมคืนได้หรือยัง

คือเขาเลิกตอบผมติดต่อไม่ได้ตั้งแต่ สิบสองกรกฎาคม
วันที่ผมโดนโกหกที่ผมไปรอเกอร์ที่สนามบิน

หมายศาลได้วันที่ สิบแปด สิบแปด กรกฎาคม
เขาไม่คุยกับผมตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วแล้วก็ไม่ตอบ
ถามอะไรก็ไม่ตอบมาตั้งนานแล้ว
ไม่ได้เจอเลยครับตั้งแต่เขากลับภูเก็ตนี่ก็ไม่ไม่เจอเลยครับ
ผมเจอ ล่าสุดคือ ตอนที่ไปดักเจอลูกที่โรงเรียน
ไม่เห็นครับผมเห็นแค่หน้าเขาเพราะว่าเขาอยู่ในรถแล้วไม่ลงมา
ผมเอาลูกเดินมาส่งที่รถแล้ว ลูกนั่งด้านหลังทุกอย่าง
ส่วนเขานั่งด้านหน้าแต่เขาไม่ลงมา
อยากเจอลูกโรงเรียนวันนั้นวันที่เอ่อตอน หนึ่งวันก่อนไบรตันปิดเทอม
ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ว่าผมจำได้ว่าเป็นช่วงที่กำลังจะปิดเทอม
ครับผมเพราะว่าถ้าหลังจากปิดเทอมผมก็มีความกลัวว่า
เฮ้ยอาจจะไม่ได้เจอขอไปดักซึ่งปกติผมไม่ทำอะไรแบบนี้
แต่ผมก็ไปจอดรถตรงหน้าข้างนั้นเลยแล้วก็แบบรอจ้องว่าแบบลูกผมจะเดินมาเมื่อไหร่
พอลูกผมเดินออกมาหน้าประตูปุ๊บผมวิ่งลงไปเลย
คือเหมือนมันเก็บมาเรื่อยๆจนมามันต้องเกิดวันนี้ คือคือมัน
ที่ ที่พูดเท่าไหร่ก็ไม่
หมดแล้วก็ไม่ไม่ได้อยากจะพูด ไม่ได้อยากจะพูดเลย

เอาใหม่ตั้งสติก่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ที่ผ่านมาเราคุยกันแบบเป็นทิศทางที่ดีดีดีบ้างไหมครับ คือ ที่ผ่านมา

แต่ว่าคือ อย่างที่บอกครับพอมันเป็นเรื่องของ
คือผมไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดเพราะอะไร
แต่คือที่เห็นชัดๆเลยคือพอผมไปขอลดตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อย
คือเหมือน เหมือนกับมันก็มันก็เกิดปัญหาขึ้น
เริ่มทยอยนิดๆเริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆเริ่ม
เริ่มมีความไม่ make sense ที่ผมไม่สามารถจะเข้าใจได้ว่า
ทำไมวันนั้นผมต้องไปรอเกอร์ที่สนามบิน
ทำไมผมต้องมาเห็นลูกผมเรียนเต้นทั้งที่ผมนึกว่าเขา กลับไปแล้ว

และผมอยากได้คำตอบแต่ผมไม่ได้คำตอบมานานมากแล้ว
ถามมาตลอดต้องการรู้มาตลอดลูกผมเรียนที่ไหน

ประมาณประมาณสองล้านถ้าถ้าถ้ากลมๆ
เพราะว่าไอ้ที่เอกสารที่ลงเนี้ย คือมันลงเฉพาะไอ้อันที่ลงบัญชี

ผมมีเดี๋ยวผมชี้แจงรายละเอียดค่าใช้จ่าย

มาเนี่ยวันแรกผมก็จ่ายแล้ว สี่แสนกว่าค่าคลอด มันเป็นค่ามันเป็นสิ่งที่เราคุยตั้งแต่ต้นเลยไหมว่าเราจะจ่ายคนเดียว
ไม่มีการคุยครับเรื่องพวกนี้ไม่มีการคุยกัน

ไม่ได้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรไม่ได้มีอะไรเลยผมแค่ต้องการรับผิดชอบ

แล้วแบบว่าคือผมก็จ่ายได้ไม่เยอะขนาดนั้น
หลังจากนั้นมันก็เป็นสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น

แล้วก็กลับมาเป็นสามหมื่นเพราะว่าความไม่ไหว

แล้วช่วงแรกๆเด็กทารกเขาไม่ได้ใช้อะ

สามหมื่นก็พอเพราะผมทุกวันนี้ผมก็เดือน
ละหมื่นห้าก็พอแล้ว กินอยู่กินใช้ แล้ว

พอใกล้ๆเข้าโรงเรียนเอ่อโรงเรียน

ค่าโรงเรียนอีกเหยียบเกือบล้านต่อปี
กันชีวิต ประกันชีวิตประกันชีวิตเอ่อเมื่อกี้พูดไปแล้วประกันชีวิต
ประกันสุขภาพพูดไปแล้วเจ็ดเจ็ดหมื่น จัดงานวันเกิดใคร
จัดงานวันเกิดผมก็จ่ายผมก็ดูแลทุกทุกครั้งที่เกิดการจัดงานวันเกิดขึ้น
มีเอ่อ คนขับรถค่าพี่เลี้ยงค่าประกัน เงินเดือนเงินเดือนอีกเดือนละสามหมื่น
ไม่รวมที่แบบบางเดือนผมเพิ่มให้เป็นสี่หมื่นถ้ามี แต่บางเดือนไม่ไหวก็สามหมื่น
ค่าโทรศัพท์ค่าอะไร อื่นๆอีกมากมาย แล้วยังมีอะยังมีอีกอันหนึ่งที่ เอ่
ในอนาคตที่เขาจะโตขึ้นผมก็ฝากเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่น
เป็นเวลา ยี่สิบสี่ เขาเรียกว่าอะไร ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เดือน ยี่สิบสี่ เดือน
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็มั่นใจเลยว่าถ้าเขาโตขึ้น
เขาจะยังมีเงินก้อนเนี้ยอยู่ที่เขาจะสามารถดำรงชีวิตในมหาลัยของเขาได้
โตบรรลุนิติภาวะพอที่จะแบบว่าใช้เงินเป็น เขามีเงินตรงนี้อยู่
ซึ่งเป็นเงินที่ผมเอาไว้ในจุดที่ผมจะไม่ไปแตะต่อให้ผมจะลำบากแค่ไหน
ผมจะไม่ไปแตะเงินตรงนี้นี่คือเงินของลูก มาอีกเรื่องหนึ่ง
ในเรื่องสินรับรองบุตร ที่เขาบอกว่าอะเราบ่ายเบี่ยงมาตลอด
นั่นนู่นนี่เราไม่เคยพูดถึงเรื่องเซ็นรับรองบุตรเลย ผมโอเคตั้งแต่วันแรกที่ผมออกมาแถลงข่าว
ว่าผมรับเขาเป็นลูกผมแล้ว มันมีเหตุผลอะไรที่ผมจะไม่เซ็นกระดาษใบหนึ่ง
มันมีเหตุผลอะไร ผมอยากรู้ว่า ทำไมไม่คิดบ้างว่าผมไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไม่เซ็นเอกสารใบนี้
มันแค่เป็นการรับรองบุตรกระดาษใบหนึ่ง คือทำไมทุกคนถึงต้องตั้งคำถามว่า
ทำไมเพิ่งจะมาเซ็นกันตอนนี้ แล้วสิ่งที่ผมทำมาหกปีล่ะมีใครมองผมบ้าง
คือกระดาษใบหนึ่งมันสำคัญกว่า การกระทำเหรอครับ
ไมค์ไมค์รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ไมค์โพสต์บอกว่าทั้งหมดเนี่ยช่วยเหลือดูแลลูกไปสิบกว่าล้านแล้ว
แต่ไม่ได้ความรู้สึกที่เป็นพ่อเลย ไม่ใช่สิบกว่าล้านครับ
หกปีที่ผ่านมาก็ประมาณเกือบสิบล้านเฉยๆครับ
เกือบสิบล้านแต่ไม่ได้สิทธิ์ความเป็นพ่อเลย
คือผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ได้มีสิทธิ์ในการตัดสินใจ ชีวิตของลูกผมเท่าที่ควร
จริงๆตอนแรกเลือกโรงเรียนครั้งแรกผมจริงๆผมไปดูทอสีนะพี่
ผมก็อยากให้อยู่ทอสี่นะ ค่าใช้จ่ายก็แบบไม่ได้แบบขนาดนั้น
แล้วก็เห็นว่าเขาผมก็ไปดูเขาก็มีกิจกรรมแบบพาไปตักบาตร
พาไป ปลูกนานู่นนี่คือทุกโรงเรียนดีหมดมีข้อดีของตัวเองหมด
แต่ตอนนั้นผมก็แบบเสนอไปแล้วก็อะ เพื่อลูกอะ
ก็ดีจริงใช่ครับผม แต่ในวันนี้ที่แบบโควิดไม่ไหว
ค่าใช้จ่ายผมไม่ได้มีแค่ค่าใช้จ่ายของลูก
พนักงานทีมงานผมออฟฟิศผมบริษัทผมธุรกิจผมทุกอย่าง
ปีนึงค่าใช้จ่ายผมรวมแล้วสิบล้าน

ปีนี้ผมตัดทุกอย่างลดลงมาได้ครึ่งหนึ่ง
ผมตัดเงินเดือนตัวเองออกทั้งๆที่ปกติได้เงินเดือน
ไม่งั้นลูกน้องผมก็ไม่รอดทีมงานผมก็ไม่รอด
พนักงานผมก็ไม่รอดในช่วงโควิด
เขาทำงานไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นู่นนั่นนี่

แต่ครั้นจะให้ผมไปจ่ายอะไรที่ผมไม่รู้เลย
อย่างเช่น ถ้าจะมาบอกว่าผม ไม่จ่ายค่าเรียนลูกแล้ว

ผมบอกหน่อยว่าผมเนี่ยถามเรื่องโรงเรียนมานานมากมากมากมาก

แล้วถ้าเขาเอาลูกไปอยู่หรือภูเก็ตไปเรียนภูเก็ตนู่นนี่

ถ้าจ่ายจ่ายไปเนี่ย
ผมจ่ายให้กับอะไรถ้าลูกไม่ไม่ไม่ไม่มาเรียน
และผมไม่รู้ว่าลูกจะมาเรียนที่นี่หรือเปล่า
มาเงินที่จ่ายโอนเข้าบัญชีซาร่าตรงเลยถูกไหม

แล้วณวันนี้ยังจ่ายอยู่ไหมครับโอนไหมครับ ณ

ผมขอตัดนะค่าพี่เลี้ยงค่าคนขับรถตอนต้นปีเนี่ย

ตั้งแต่ประมาณเดือนเดือนมีนา

อะตัดแล้วเพราะว่าผมก็เห็นว่าอ่า

ไปออกงานไปมีละครนู่นนี่

ผมไปแตะความสุขของลูก

ทำไมผมถึงเป็นคนที่

ในเรื่องของการไปแตะเรื่องโรงเรียนของลูก

ผมเป็นคนที่ไปพรากความสุข

มันคือสองคนร่วมกันไม่ใช่เหรอครับ

อยากเจอผมอยากอยู่ด้วยทุกวันรัก daddy นะ

ไปซึมซับพวกเนี้ยได้ง่าย

อีกวันหนึ่งอยู่ๆไม่รักทั้งนั้นที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย

อืม

ไม่เคยมีการคุยกันเรื่องเซ็นรับรองบุตร

สิทธิ์ จากความเป็นพ่อ ขอสิทธิ์

คืออย่างที่บอกผมไม่ติดเรื่องรับรองบุตร

ผมจำได้เลยยืนอยู่ตรงหน้าบันไดบ้านเก่าของเขา

คือเขาไม่ให้เซ็น

เคารพในการตัดสินใจของซาร่านะ

ก็ได้มันก็คือสำหรับผมแล้วเมื่อสมัยก่อน
คือผมก็แค่คิดว่ากระดาษ

รู้เรื่องกฎหมายอะไรเลยไม่ได้รู้เรื่องเอกสารไม่เคยทำเอกสารมาก่อนเมื่อสมัยก
ผมก็อะแค่กระดาษใบหนึ่งไม่เป็นไรหรอกคงไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรมโหฬารนู่นนั่นนี่ เราเอาเป็นว่า
เราเราทำให้เห็นแล้วกันในอนาคต

ผมจะไม่เป็นไร เก็ตไหมฮะ

ผมขอพิสูจน์ด้วย สิ่งที่ผมทำมากกว่าว่า

มีเวลาก็พยายามไปเจอลูก

ทำงานอยู่ต่างประเทศดูแลลูกไม่ได้หรอก

แล้วมันแปลว่าผมไม่ไม่รักลูกอย่างนั้นเหรอ

ที่บิดามารดาไม่ได้ไม่ได้แยกทางกัน

คุณแม่ก็ต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูก

และยิ่งถ้าเป็นพ่อที่เค้าทำงานธุรกิจต่างประเทศ

ไม่ให้ผมมีสิทธิ์ในการปกครองร่วม

ผมก็แค่พิมพ์อีเมลส่งกลับไป

แน่นอนว่าเขาอยากเจอลูกความสุขของลูก

ความสุขของลูกเขาอยากเจอแม่เขานู่นนี่

ข้อเท็จจริงในปัจจุบันว่านี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น

แล้วถ้าผมแก้ไขได้โดยไม่ต้องพึ่งศาล

อย่างที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเอกสารว่า
จะต้องใช้ลายเซ็นทั้งพ่อทั้งแม่
แล้วเราล่าช้าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่เคย

และนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงกลัวตรงนี้

อายุ ในช่วงที่โควิดระบาดหนักที่สุด เขามาบอกผมว่าต้องไปที่สถานราชการเนี้ย
เพื่อทำเอกสารซึ่งสถานที่ราชการคนมันเยอะ แล้วช่วงโควิดที่ระบาดหนักสุด
ความเสี่ยงเยอะสุด พี่คิดว่าผมจะปล่อยไหม ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ทำให้
แต่ผมไม่ให้ไปในช่วงนั้น คำถามคือ ทำไมต้องรีบบิน รอโควิดจางก่อนไหม
ถึงจะบินก็ได้ เขาจะบินไปไหน เขาเขาจะพาลูกไปไหนตอนไปต่าง ประเทศ ผมจำไม่ได้แล้วก็เอ่
ไม่ทราบเลยครับจำไม่ได้แต่เขาต้องการบิน ซึ่งซึ่งนี่ก็เป็นอีกคำถาม
หนึ่งว่าทำไมต้องรีบบินทำไมต้องรีบทำทำไมต้องรีบไปตรงนั้นเดี๋ยวนี้
ในขณะที่ต้องรีบไปตรงนั้นเดี๋ยวนี้ที่เป็นสถานที่ราชการที่คนเยอะ
เยอะเนี่ย ก่อนไหม โรงเรียนลูก ที่โรงเรียนเขาปิดอยู่แล้วคงมี
พนักงานอยู่แค่ไม่กี่คนคุณครูอยู่แค่ไม่กี่คน ไปเดินดูโรงเรียนก็ไม่ได้ไปเดินกันเป็นหมู่คณะ
ไม่ได้แบบมีคนเยอะ ไมค์ครับ ไมค์ส่งเสียดูแลน้องแม็กซ์เวลล์ดีมาก
ใจเคยมีแวบไหมครับที่อยากจะเอาน้องมาเลี้ยงเอง
ในใจมีแวบๆไหมที่อยากเอาน้องมาเลี้ยงเองไม่มีครับ
ต้องการแม่ และพ่อ จะขาดใครคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้
ยังไงก็ต้องมีแม่ สุดท้ายแล้วซาร่าก็คือแม่ของแม็กซ์เวลล์และนั่นเป็นอะไรที่เปลี่ยนไม่ได้
สุดท้ายแล้วผมก็คือพ่อของแม็กซ์เวลล์ ที่มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้
กระแสข่าวเรื่องซาร่ามีลูกอีกคนหนึ่งมันมีผลต่อจิตใจเราที่เป็นห่วงลูกไหมฮะ
คือเรื่องที่ซาร่าเขาตั้งครรภ์อีกคนนึงผมไม่ขอไปยุ่งไม่ใช่เรื่องของผม
และคือถ้าอยากรู้ผมว่าต้องไปถามซาร่าเขาเองเพราะเขารู้แก่ใจตัวเองอยู่แล้ว

เรื่อง นี้ไม่เป็นอันนี้อันนี้ผมตอบแทนได้ไหมครับ ผมผมขออนุญาตตอบแทนนะครับ อ่าได้ครับ
คืออย่างนี้ในเรื่องของน้องซาร่าตั้งครรภ์จริงหรือไม่อันนี้เราไม่รู้ นะครับ
รบกวนพี่ๆไปถามน้องซาร่าเองนะครับเพราะเราไม่รู้ข้อเท็จจริงอันนี้นะครับ
เราตอบแทนเขาไม่ได้นะครับประการประการหนึ่งที่ผมตอบได้ชัดเจนมากที่สุดก็คือ
การยื่นคำร้องเนี่ยยื่นเมื่อเดือนมิถุนายน ยื่นก่อนที่จะมีข่าวดาราสาวท้องกลางกองถ่าย นะครับ
เพราะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกันว่าจะไปกลัวเรื่องพวกนั้นคือมันไม่ได้เกี่ยวเขา
สมมุติสมมุตินะครับในอนาคตเขาจะมีครอบครัวมันก็เรื่องของเขา
แต่ถ้าเมื่อไหร่มีผลกระทบกับเด็กอันนั้นแหละหน้าที่ของพ่อจะต้องออกมานะครับ
อันนั้นอันนั้นมันต้องไปถามน้องเขาเองนะครับ

กรณีที่บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยครับถ้าลูก

แม่เนี่ยไม่สามารถที่จะไปเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูได้นะครับ
จะต้องฟ้องฟ้องเพื่อให้พ่อเนี่ยเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายก่อน
พ่อถึงจะมีหน้าที่ในการจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดู

การยื่นคำร้องขอให้เป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย
เด็กไม่ได้เสียผลประโยชน์
พ่อต่างหากที่ยังเสียตังค์นะครับ
แล้วมันก็มีลายลักษณ์อักษรที่กำหนดไว้ชัดเจนว่าต้องเสียเดือนเท่าไหร่อะไร

สมมตินะวันนี้ไม้กี่สัญญา

ไม่มีลายลักษณ์อักษรกำหนดไว้เลยนะครับ
แต่ถ้าวันนี้มีการขึ้นศาลกันมามีการกำหนดไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ

ส่วนในส่วนของการที่ศาลมีคำพิพากษาว่าเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย
อันเนี้ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าศาลท่านพิพากษาแน่
มีสูติบัตรที่ยืนยันว่าเป็นพ่อชัดเจน
มีการส่งเสียอุปการะเลี้ยงดูมาถึง หก ปี
อันนี้ชัดเจนมากๆว่าเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายแน่ๆนะครับ
แต่ในส่วนของอำนาจการปกครองบุตรนั้นเนี่ย
ต้องให้ศาลท่านพิจารณา นะครับ
ว่าใครสมควรที่จะมีอำนาจปกครองบุตรตรงนี้

แต่โดยจากประสบการณ์ของผมนะครับ
ส่วนใหญ่ศาลท่านก็จะอนุญาตให้ปกครองร่วมกัน
เพราะไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายนะครับ พี่เกไอ้ทนายครับได้ระบุไปไหมครับว่าในคำที่เรายื่นไปต้องการอะไรบ้าง ต้องการ เจอลูกเมื่อไหร่ ใน ในคำร้องอะไรยังไง บ้างผม ผมเรียนอย่างนี้ครับในคำร้องเนี่ยนะครับพี่ทนายเนี่ยเขาพี่ทนายก็คือพี่ทนายต้อมนะครับ
ผมเนี่ยเป็นผู้รับมอบอำนาจของน้องเขานะครับ
เนื่องจากว่าน้องเขาเนี่ยอาจจะบินไปเมืองนอกบ้าง

เพื่อที่จะมีอำนาจในการดำเนินคดีนี้แทน
น้องไม้ตัดสินใจแทนได้หมดนะครับ ในคำฟ้อง
ในคำร้องขอเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับ

อันที่หนึ่งคือขอให้ศาลพิพากษาหรือมีคำสั่งว่า
ผู้ร้องนะครับหรือน้องไม้เนี่ยเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย

อันที่สองขอมีอำนาจปกครองร่วมกับมารดา

ไม่มีคำร้องในส่วนใดที่บรรยายว่า
แม่ไม่สามารถที่จะปกครองดูแลลูกได้
หรือไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะดูแลลูกได้
ขอให้พ่อมีสิทธิ์ดูแลปกครองแค่เพียงฝ่ายเดียวไม่มีนะครับ

คำร้องเนี่ยมีแค่สองแผ่นเอง
เรื่องนี้เขาเซ็นรับรองให้ไหมเป็นสำรองบุตร
จะมีสิทธิ์ในตัวแม็กเวลยังไงบ้างครับผม ผม

ส่วนที่หนึ่งการเซ็นรับรองบุตรนั้นหมายถึง
การรับรองว่าลูกเนี่ยเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ไม่ได้แปลความว่าข้ออะไรเป็นข้อที่ชอบด้วยกฎหมายนะ
ที่ผมยื่นคำร้องเนี่ยการที่เป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายมีสองอย่างครับ

และในเมื่อแม่เขาไม่ยอมจะทำยังไงครับ

แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาเขาเขาให้สิทธิ์ในรับรองความเป็นพ่อ
แต่เขาไม่ให้สิทธิ์ในอำนาจการปกครองอันนี้จะเป็นไปได้ไหมฮะ เป็นไปได้ครับ

ในศาลเนี่ยก็ก็จะอาจจะมีข้อตกลงอย่างนี้ฮะ
ในศาลเนี่ยเท่าที่ผมเจอมานะครับ
ถ้าไม่ใช่เป็นการปกครองร่วมกันก็จะปกครองโดยใครก็ได้

แต่ในกรณีที่แม้ว่าฝ่ายใดเนี่ยนะครับจะมีอำนาจปกครองเพียงแค่ฝ่ายเดียวก็ตามเนี่ย
ไม่ตัดสิทธิ์อีกฝ่ายหนึ่งในการที่จะไปเยี่ยมเยียนลูกได้ตามสมควร
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ในกรณีของน้องน้องอยากมีอำนาจปกครองร่วม
ส่วนศาลจะให้ไม่ให้อันนั้นอยู่ในดุลพินิจของท่านไม่ก้าวล่วงได้ครับ
อันนี้คิดว่าจะไกล่เกลี่ยหรือว่าเลือกคุยกันหลังบ้านได้ไหมครับ
เอ่อเรียนอย่างนี้ก่อน ถ้าคุยกันได้เนี่ยคุยกันจบนานแล้ว นะครับ
ณวันนี้เนี่ยเราเราเราไม่มีโต๊ะในการเจรจา นะครับเราไม่มีโต๊ะในการเจรจา
เราใช้สิทธิทางศาลเราผิดตรงไหนเราไม่ได้ผิด นะครับเราใช้สิทธิทางศาลเพื่อให้น้องเนี่ยเขามานั่งคุยมาเจรจากันนะครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยผลประโยชน์ตกกับพ่อหรือแม่ครับ ตกกับลูก
ณวันนี้เนี่ยผมบอกกับน้องนะเสมอว่าเฮ้ยสมมุตินะครับ สมมุติว่าน้องเนี่ยเจตนาบอกว่าพี่เจมส์ครับผมอยากเอาน้องมาเลี้ยงแต่เพียงฝ่ายเดียว ผมบอกน้องเลย น้องไปหาทนายคนอื่น ผมไม่ทำ
มันบาป ทำได้ยังไง ถ้าเกิดน้องผู้หญิงเนี่ยสมมตินะครับ น้องผู้หญิงดูแลไม่ดี เออ ค่อยว่ากัน แต่นั่นเขาดูแลอย่างดี อืม
ทำหน้าที่อย่างดีแล้วเราเราไม่สมควรที่จะไปพรากออกจากเขา อีกอย่างหนึ่งคือน้องทำงานต่างประเทศน้องจะเอามาดูแลได้ยังไง นะครับ
ทำไมไมค์เลือกที่จะเงียบมาโดยตลอดทั้งที่เราดูแลลูกมาหกปี

ประโยชน์ในการพูด
ที่มันจะดีอะไรกับลูกผมได้เลย

คือผมรู้ว่าใครเป็นอะไรยังไง

ซึ่งแต่ก่อนผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นน่ะก็คงดีแล้ว
คือเงียบคือการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด
ไม่ต้องออกมาพูดอะไรต่อให้เขาจะออกมาพูดอะไรออกกี่รายการก็แล้วแต่

เพราะถ้าตอบโต้อีกฝ่ายไม่พอใจอีกฝ่ายก็ยอมมาตอบโต้

อีกฝ่ายตอบโต้อีกมันไม่มันไม่หยุดมันไม่จบมันก็จะไม่จบ

โดนด่าจากคนที่ ไม่ได้ให้ผมไม่ได้ไม่ได้มาทำให้ผมมีกินมีใช้
ไม่ได้ให้ข้าวผมไม่ได้ให้เงินผมใช้

หาเงินเลี้ยงบุตรของตัวเอง

หาเงินเลี้ยงชีพตัวเอง
เราเกิดมาแค่ครั้งเดียวตายครั้งเดียวเราก็แค่ใช้ชีวิตสิครับ
จะมาต่อสู้กัน มันมันมันได้อะไรสุดท้าย
คนที่ชนะรู้สึกชนะจริงๆเหรอ

มันมีแต่ผู้แพ้ในการต่อสู้ทุกอย่าง แล้วจะพูดทำไม
พอไมค์เงียบอย่างเงี้ยไม่พูดมันก็จะ กระทบไปถึงทางครอบครัวเรา
ด่ามาถึงผม ผมไม่ว่า

ตอนนี้เราเสียใจไหมคะที่ว่าซาร่า
เป็นแม่ของลูกเรา ต่อว่าไปถึงครอบครัวผมเนี่ย
ในสิ่งที่พ่อแม่ผมไม่ได้ทำ
ในสิ่งที่พ่อแม่ผมไม่ได้พูด

และผมก็ขอโทษครอบครัวผม
ที่ผมลากเข้ามาในเรื่องอะไรก็ไม่รู้ในปัญหาอะไรก็ไม่รู้

ที่ทำให้คนที่เขาไม่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องมาลำบากไปด้วย

ความหลอดแหละของตัวเอง ความโง่ของตัวเอง

ซึ่งผมก็เป็นคนปกติธรรมดาผมก็ผิดพลาดในชีวิตมาเยอะ

ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตและการใช้เงินหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่มันไม่ได้แปลว่าผมจะต้องผิดพลาดไปตลอดชีวิตนี่
ผิดพลาดก็แก้ไข เรียนรู้

ด่าแค่ที่ผมพอคนเดียวไหม พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล
ด่าไปถึงครอบครัวนิธิไพศาลกุลของผม
ผมขอแค่นี้ ถ้าใครอยากจะด่า
ไมค์ครับ ขออีกนิดนึงครับ
อนาคตแม็กซ์เวลอาจจะโตขึ้นแล้วเปิดคลิปมาได้เจอ
คลิปนี้ถ้าไมค์สามารถสื่อสารกับลูกในอนาคตได้
การที่พ่อแม่ทะเลาะกันแย่งลูก
อยากจะบอกอะไรลูกครับ ถ้าลูกเปิดมาเจอคลิปนี้ครับ
อยากจะบอกแม็กซ์ว่ามันเป็นเรื่องปกติ

แล้วก็เดินเส้นทางนี้มาโดยตลอด

แต่ตีไม่อยากให้แม็กซ์เอาไปเป็นปม

แม่และแดดดี้รักพี่แม็กซ์

ก่อนที่แม็กซ์จะโตไปมากกว่านี้

ไปวันนี้

ทำไมต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ทำไมครอบครัวเราไม่ปกติเหมือนคนอื่น

ไม่ว่าใครจะพูดอะไร
และจะไม่เปลี่ยนความคิดนี้

ออกมาชี้แจงคู่กันพูดพร้อมกัน

ไกล่เกลี่ยกันได้คุณต้องการอะไร คุณต้องการอะไร

บรรทัดฐานของความแบบพอดี

ผมไม่เคยอยากจะออกสื่อมาพูดอะไรเรื่องพวกนี้
เพื่ออะไรถ้าต้องมา

ผมอยากเคลียร์ทุกอย่างอยากเคลียร์ให้ได้หลังบ้าน

ผมเคยพูดให้สัมภาษณ์เมื่อหลายปีก่อนว่า

เรื่องภายในผมอยากให้เก็บอยู่ภายในครับ

ย้อนกลับไปดูดูให้หมดเลย

ผมก็เคยพูดไว้แล้วว่าเซ็นไม่ได้กับไม่ได้เซ็น

แล้วคนที่ออกมาพูดว่า
ผมไม่รับผิดชอบตั้งแต่แรก
ผมออกมาแถลงข่าวตั้งแต่แรกแล้วว่ารับผิดชอบ

ชีวิตลูกจะเดินไปในทางไหนบ้าง

ถามว่าเด็กคนนึงเนี่ยในหนึ่งเดือนเนี่ย

แล้วทำไมลูกผมถึงใช้เยอะกว่าผม

ผมได้เงินเดือนจากพ่อแม่หมื่นห้า

ให้เงินในจำนวนเท่าเดิมปัญหามันจะจบไหม
ผมไม่ทราบครับเอาตรงๆผมไม่ทราบเลยว่า

ผมอยากให้เรื่องนี้มันจบเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้

หลังบ้านคุยกันภายใน
ตอบทุกอย่างก่อนเพราะล่าสุดผมถามไปเรื่องโรงเรียน

เขาเขาให้สัมภาษณ์ว่าลูกอยู่โรงเรียนอะไรทำอะไร

เขาสามารถจ่ายเทอมละแปดแสนได้คือเราคิดว่าเขาสามารถได้จริงๆ

ไม่ใช่ มันคือลูกเรียนอยู่ที่ไหน

ผมไม่ได้ไปลดคุณภาพชีวิตเขานะครับ